ผู้ชมครับดูรถสไลด์ขับปาดไปปาดมาซ้ายทีขวาทีนะฮะ
คันอื่นเขาบอกว่าโอ้โหเขากลัวกันเหลือเกินนะไปดูนะครับว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ
นี่ฮะ โอ้ยน่ากลัวจริงค่ะพี่อุ๋ย แล้วมันโอ้โหรถใหญ่ด้วยนะครับ คือ ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นตรงไหนยังไงแต่ว่ามีคนถ่ายคลิปแล้วก็เอามาลงเอาไว้นะฮะ
ยังไงต้องฝากตำรวจช่วยตามแล้วล่ะอย่างนี้มันเกินไปแล้ว ครับ ค่ะ